มาถึงช่วงเช้านี้ต้องรู้รู้ไว้ท่านจะได้เตรียมตัวไว้ก่อน

ใครจะเติมน้ำมันเช้านี้ราคาน้ำมันก็เพิ่มสูงขึ้น
เพราะว่าจะมีการปรับอัตราค่าโดยสารขึ้น
เพราะว่าเมื่อวานนี้ราชกิจจานุเบกษา
ซึ่งท้ายประกาศกำหนดให้บังคับใช้ทันทีในวันถัดไป
ที่ประกาศโรงราชกิจจานุเบกษานะครับ
แต่เรื่องนี้คุณผู้ชมอย่าเพิ่งตกใจ
อธิบดีกรมการขนส่งทางบกบอกว่า
ซึ่งทางกรมการขนส่งทางบกได้เตรียมพื้นที่
สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์หรือว่า

ปรับตั้งแต่การกดมิเตอร์เริ่มต้นจาก สามสิบห้า บาทเป็น สี่สิบ บาทครับ
ปรับเรื่องของระยะทาง หนึ่งถึงสิบ กิโลเมตรแรก
รถเล็กรถใหญ่เดิมราคากิโลเมตรละ ห้าบาทห้าสิบ นะครับ

ระยะทาง สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตร จากเดิม หกบาทห้าสิบ
ก็ปรับขึ้นเป็นกิโลเมตรละ เจ็ด บาทนะครับ
แล้วก็รถติดจะคิดนาทีละสามบาทจากเดิมแค่สองบาทนะครับ

เรื่องนี้รอแท็กซี่เขาไปปรับจูนมิเตอร์กันก่อน
ราคาถึงจะขึ้นได้นะครับ
คุณผู้ชมฮะอีกเรื่องที่ต้องรู้กันนะครับ
เพราะว่าราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่คำสั่ง
ของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
ถอนการขึ้นทะเบียนตำรับผลิตภัณฑ์สมุนไพร
ยาขมิ้นชันแคปซูลตราสมุนไพรคุณสำริทนะครับ
เพราะว่ามีผลตรวจวิเคราะห์การปนเปื้อนเชื้อจุลินทรีย์
และมีการปลอมแปลงเอกสารด้านความปลอดภัย

จึงจำเป็นต้องมีคำสั่งเพิกถอนใบขึ้นทะเบียน

ยังสามารถยื่นไม่เห็นด้วยกับสารปกครองได้

ใครมีผลิตภัณฑ์นี้หรือว่าใครคิดจะใช้ผลิตภัณฑ์
ก็ต้องตรวจสอบให้ดีกันด้วยนะครับ
คุณผู้ชมฮะเรื่องที่เราอาจจะต้องควักกระเป๋าเพิ่มแน่นอน
นั่นก็คือเรื่องของราคาน้ำมันนะครับ

น้ำมันกลุ่มเบนซินแก๊สโซฮอล์
ได้ปรับราคาขึ้นทุกชนิดอีก สามสิบ สตางค์นะครับ
โดยโซฮอลเก้าสิบห้า ขยับเป็น สามสิบสี่บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับ
โซฮอลเก้าสิบเอ็ด ขยับขึ้นเป็น สามสิบสี่บาทสี่สิบแปด สตางค์ต่อลิตร
กลุ่มดีเซลนะฮะยังอยู่ที่เดิมครับ

การปรับขึ้นราคานี้มาพร้อมกับข่าวว่าบางจาก
เข้าซื้อหุ้นเทคโอเวอร์เอสโซประเทศไทย
มูลค่า ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับ
ซึ่งได้ทั้งโรงกลั่นน้ำมันคลังน้ำมัน
แล้วก็สถานีบริการน้ำมันกว่าเจ็ดร้อยแห่ง

ที่ดำเนินมานาน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปี
ส่งผลให้บางจากขึ้นเป็นผู้ให้บริการอันดับหนึ่ง
ของไทยทันทีนะครับ